เสียชีวิตของพริตตี้สาววาวายังอยู่ในความสนใจของคุณผู้ชมโดยทั่วไปเพราะว่า
ล่าสุดครับตำรวจเรียกในเก่งในเก่งเป็นใครในเก่งก็เป็นคนว่าจ้างพริตตี้นี่แหละครับอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วย ไปให้ปากคำ อืม ใช่ครับ
พบว่าวันเกิดเหตุครับคุณผู้ชมครับ
มีคนอยู่ร่วมงานนั้นเกือบยี่สิบคน นะฮะ
เจ้าหน้าที่ติดต่อได้หมดแล้วนะครับ
แต่เจ้าของบ้านนี่สิยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนครับ
เมื่อวานนี้ในเก่งซึ่งเป็นคนว่าจ้างนางสาว
วิทยาพรวิเศษสมบัติหรือว่าวาวาอายุสามสิบสามปีพริตตี้สาว
ให้ไปเอ็นเตอร์เทนในงานปาร์ตี้ที่บ้านหรูย่านเสนานิคมหนึ่ง
เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
เมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บ้านหลังนี้แหละครับ

พาวาวาเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาล
แล้วก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนพหลโยธิน
สอบปากคำมาลาทอนทีเดียวครับนะฮะ
นานเจ็ดชั่วโมงบางรายงานบอกว่าเก้าชั่วโมง
พันธุ์ตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิษฐ
ผู้กำกับการสอนอประหลโยธินเปิดเผยบอกว่า
ในเก่งนี่ให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับ
คุณผู้ชมครับทำให้ทราบข้อที่จริงมากขึ้น
จนทราบตัวบุคคลที่อยู่ในงานปาร์ตี้แล้วก็ติดต่อได้ทุกคนแล้วด้วย
คุณผู้ชมดูบ้านหรูทันสมัยทีเดียวนะฮะ
วันเกิดเหตุนะครับมีพริตตี้ถูกว่าจ้างมาแปดคน
จากสองเอเจนซี่หรือสองโมเดลลิ่งตามแต่ท่านจะเรียกนะฮะ
มีผู้ชายร่วมงานปาร์ตี้เจ็ดคนแล้วก็กลุ่มแฟนของผู้ชายอีกสามคน
รวมทั้งหมดเป็นสิบแปดคน
คดีนี้พนักงานสอบสวนเรียกสอบปากคำพริตตี้ที่ไปร่วมงานแล้ว สาม คนครับ

ญาติผู้เสียชีวิตสองคนแล้วก็มีในเก่งเป็นพยานคนล่าสุดอย่างที่ผมเล่าไป
ส่วนเจ้าของบ้านที่จัดงานปาร์ตี้ก่อนหน้านี้มีการประสานว่าจะเข้าให้ปากคำนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มา ขณะที่แนวทางการดำเนินคดีนะครับจะมุ่งเน้นไปที่การหาว่าใคร
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตบอกว่า
การมั่วสุมจัดปาร์ตี้ในบ้านอาจเข้าข่ายเป็นความผิดฐาน
เรื่องนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อมูลข่าว
บอกแบบนั้นบอกหากพบว่าเข้าองค์ประกอบจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
โอ้ยคุณผู้ชมเขาดูข่าวกันเขาไม่เห็นต้องจะต้องพิจารณา
นานขนาดนี้เลยนะฮะ พันธบทเอกนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสองให้ข้อมูลบอกว่า
จากการเข้าตรวจสอบภายในบ้านที่จัดงานนะครับเจ้าหน้าที่
เป็นเบาะแสสำคัญครับ อย่างที่เมื่อกี้น้องๆทั้งสองท่าน
บอกไปกล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้มันเป็นพระเอกใช่ไหม ใช่ค่ะ
นะฮะมันไม่โกหกด้วยกล้องวงจรปิดเนี่ยส่วนที่มีกระแส
นะเจอยาอีเจอยาเคเนี่ยในร่างกายเนี่ย ตำรวจยืนยัน
คืออย่างนี้ฮะไอ้กระแสข่าวมันมีออกมาได้มันเช็คกัน
ได้แต่ตำรวจเขาก็ตอบแบบเขาเรียกอะไรอะตอบแบบเป็น
ทางการคือยืนยันว่ายังไม่ได้รับผลการชนสูตรพลิกศพ
จากสถาบันนิติเวชวิทยาเนื่องจากได้ขอให้ตรวจสอบอย่างละเอียด
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเหมือนคดี ลัลลาเบล นะฮะก็
ต้องรอดูอีกทีว่ามียาอีกับยาเคในร่างของวาวาหรือ
เปล่านะฮะรอที่มันเป็นทางการนะครับ
ทีนี้เนี่ยหลังจากที่วาวาเสียชีวิตนะฮะศพเองก็อยู่ที่
บ้านเกิดที่กระบี่นะฮะทางครอบครัวบอกว่าเดี๋ยวจะฝากศพไว้
ก่อนค่ะนะเผื่อทางตำรวจต้องการจะชนะสูตรอะไรเพิ่มเติมก็
ยังจะไม่ทำการชาปนกิจต้องรอคดีให้มันเสร็จสิ้น
สิ้นสุดไปก่อนนะครับครับญาติของวาวาเองก็บอกกับทีม
ข่าวนะครับว่าหลังที่มีการนำเสนอข่าวไปเนี่ยก็มี
คนเข้าไปให้กำลังใจทางครอบครัวของเมื่อวานเยอะเหมือนกัน
นะไม่ว่าจะเป็นฝั่งน้องชายหรือว่าแม่ก็ดีนะครับครอบครัว
มีการนำภาพของวาวาในชุดเรสสีขาวไปตั้งไว้หน้าศพ
อย่างที่เห็นที่ด้านขวาของจอเนี่ยนะฮะแทนที่จะเป็น
ชุดแดงตอนแรกเนี่ยชุดแดงอยู่ข้างล่างเอาชุดขาวไปไว้ด้าน
บนแทน เออเพราะอะไรอะ อ่าคือเขาบอกว่าผ้าชุดแดงเนี่ยเป็นภาพ
เพื่อนของน้องเนี่ยทำมาให้ซึ่งตัวน้องเนี่ยชอบชุดแดง
แบบนี้แต่แม่บอกว่ามันจะดูแรงเกินไปนะอยากจะให้น้อง
เนี่ยเป็นดูแบบเหมือนนางฟ้าน่ะก็เลยเปลี่ยนเอาชุดขาว
ไปตั้งอยู่ด้านบนข้างโรงศพดีกว่านะฮะมองว่าคือน้องวาวาเนี่ยใส่ชุดขาวแล้วแม่รู้สึกว่าน้องเหมือนนางฟ้าแม่
เป็นแบบนั้นรอยยิ้มน่ารักแต่ชุดแดงเนี่ยก็ไม่ได้เอาออกไปไหนหรอกเอาไว้ข้างล่างดีกว่านะย้ายมาข้างล่างแทนจะได้สวยงามเพราะว่าเพื่อนเขาก็ชอบแล้วก็บอกว่าวาวาชอบแบบนี้แต่แม่อยากจะให้ใส่ชุดแดงดีกว่านะฮะส่วนเรื่องของ
ทางคดีเนี่ยครอบครัวก็อยากให้ความเป็นธรรมกับทางด้านของลูก
สาวอยากจะให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีให้เร็วแล้วขอความเป็นธรรม
ให้กับลูกสาวของแม่ด้วยนะครับทีนี้นักข่าวเราไปเจอ
เพื่อนสนิทของวาวาคือคุณอุ๊คุณอู๋เนี่ยเดินทางไปร่วมงานศพ
พร้อมกับกลุ่มเพื่อนพริตตี้แล้วก็พีอาร์ที่เคยทำงานด้วยกัน
ก็บอกว่าไม่อยากจะใส่ร้ายใครเลยนะแต่แค่สงสัยว่าวันที่
เกิดเหตุเนี่ยหลังจากเก่งขับรถพาวาวาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยทำไม
ถึงทิ้งน้องเอาไว้แล้วก็จ่ายเงินเอาไว้หนึ่งหมื่นห้าพันบาททั้งทาง
การรักษามันยังไม่เสร็จสิ้นและยังบอกกับพยาบาลอีก
ว่าน้องเสพยาอีมาทำไมไม่รอให้ญาติมาก่อนทำไมไม่อยู่กับ
น้องก่อนนะเธอเนี่ยมารู้เรื่องนี้จากทางโรงพยาบาลหลังจาก
ที่ผิดปกติคล้ายมีใครบางคนพยายามจะลบข้อความบางช่วงออกแล้วก็แคปแล้วก็ปล่อยออกมา
เหมือนเป็นการดิสเครดิตน้องว่าเสียชีวิตเพราะน้องเสพยาเอง
คุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้ซึ่งเพื่อนค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยน่าจะสามารถตรวจสอบและไขความจริงตรงนี้ได้
เพราะเพื่อนสงสัยเนี่ยฮะมันมีบางประโยคที่เหมือนกับแบ่งขนมให้ทานครึ่งหนึ่งอะไรแบบนี้
เหมือนจะบอกว่าน้องเสพยาเองอะไรแบบนี้ มันเป็นการตัดต่อแคปหรือมีคนอื่นส่งหรือเปล่า
ฟังเสียงอุซึ่งเป็นเพื่อนของวาวานะครับ
แต่เราสงสัยตรงนี้ตรงที่ว่าเขาไปอาบน้ำกันบางคนก็ยังไม่มา
แต่เหมือนน่าจะมีมาอีกอันนี้มันต่อกัน แต่มันไม่สมควรมีคำว่าหกคนค่ะ คือลองอ่านดูแล้วมันไม่ประติดประต่อกันนะคะ
เป็นการเหมือนน้องคุยฝ่ายเดียว อ่ามันไม่มันไม่เป็นเหมือนการแชทแชทที่กันคุยปกติเอออยากจะให้ทางตำรวจอะค่ะช่วยอ่าดูแชทอ่าดูแชท
ว่าแชทจริง ๆ ที่น้องคุยอะน้องคุยกับใคร น้องเป็นคนไม่เล่นเออแล้วน้องเสียชีวิตเพราะยาเสพติดได้ยังไง ยาเสพติดเข้าไปในตัวน้องได้ยังไง นี่ฮะ คุณอู๋เองยังบอกด้วยว่าส่วนที่สุซึ่งเป็นโมเดลลิ่งนั้นเป็นคนชักชวนวาวาไปทำงานนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อเธอแล้วก็ครอบครัวของวาวานะฮะถ้าถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าอาจจะเป็นนกต่อและชวนน้องเนี่ยไปทำงานให้ใครในงานนี้หรือเปล่าก็ยังไม่อยากจะคิดใส่ร้ายใครทั้งนั้นเพราะครับ
สุเองก็สนิทกันแล้ววาวาเองก็รักสุเนี่ยเหมือนพี่สาวคนหนึ่งตอนนี้ที่สุเงียบหายไปอาจเป็นเพราะว่ายังไม่พร้อมที่จะตอบคำถามทั้งหมดหรือเปล่า